ฝากขังแล้วนะครับซึ่งศาลไม่ให้ประกันตัวด้วยก็คือนอนคุกต่อไปฮะ
ตำรวจสภเมืองราชบุรีครับคุมตัวคมสิท
เขาโดนข้อหาบังคับใช้แรงงานหรือบริการ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกาย
ขู่เข็นและใช้กำลังประทุษร้ายครับ
พอมาถึงที่ศาลเนี่ยตำรวจก็คุมตัวคมสิทธิ์

ส่วนคุณกันจอมพลังนะพาผู้เสียหายก็คือนี่
ทางซ้ายนี่เราเบลอหน้าไว้ คุณเอครับ ค่ะ

คือเธอมีกำหนดจะรับพระราชทานปริญญาบัติ
เป็นปริญญาโทมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง

แต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นวันซ้อมใหญ่
ทีนี้พอคุณกันจอมพลังติดต่อไปเนี่ย

เอาจริงเธอบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะไม่ไปรับปริญญาด้วยนะ

กลัวเพราะว่าเรียนมาด้วยกันกับเจนุสเลย

เจนุชไม่จบแล้วเจนุชเคยพูดว่าจะทำทุกวิถีทาง
ไม่ให้เธอได้รับปริญญา
แต่คุณเอเรียนจบกำลังจะรับปริญญาพรุ่งนี้
แต่เมื่อวานนี้ก็ไปยื่นคัดค้านการประกันตัวฮะ
ส่วนพ่อและแม่ของนายคมสิทธิ์

มาพร้อมทนายความเพื่อจะยื่นขอประกันตัวลูกชายเหมือนกัน

ใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยเกือบสองชั่วโมง

มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวคมสิทธิ์ครับ

นายคมสิทธิ์ก็ถูกคุมตัวไปส่งที่เรือนจำกลาง

ต่างจากคุณกันจอมพลังและคุณเอผู้เสียหายครับ
ออกจากศาลด้วยสีหน้ายิ้มแย้มชูมือ

แล้วก็พูดว่าโคตรดีใจเลย
คุณเอเนี่ยบอกว่าเธอดีใจ
นี่ฮะคุณกันยกมือนี่ชูนิ้วเลย

แต่แต่เธอยังกังวลนะ
กังวลเรื่องความปลอดภัยทั้งตัวเธอและครอบครัวเธอเหมือนเดิมเลย

ผู้ต้องหาก็คือทั้งเจนุสแล้วก็นายคมสิทธ
รวมไปถึงบรรดาเครือข่ายที่เจนุสรู้จักเนี่ย
เธอยังไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่านะครับ สรุปก็คือตอนนี้ทั้งเจนุช
แล้วก็แฟนของเจนุสที่ยังอยู่ในห้องขังอยู่นะคะ
ค้านการประกันตัวทั้งคู่นะคะ